ฉะเชิงเซาต้องบุกไปช่วยเจ้าหมาตัวนี้ สนดีนัก ไว้
หัวไปติดอยู่ในรูครับ
เอ้า เรา ไปต่อคุณชิสา โ ห

สมมุตินะ ถ้าเราเป็นสุนัขตัวนี้เราจะบอกอะไรพี่กู้ภัย เออ

เอาซะเอาซะให้หัวแหลกเลย
เขามาช่วย
พี่เขาก็พยายามมากเลยนะคือสงสารน้องอะ
โอ้แต่ดูแล้วน่ากลัวโป๊กโป๊กโป๊กโป๊กโป๊ก
ทั้งทุบทั้งสกัดทั้งดึงทั้งทุบทั้งตี

เนี่ยเห็นไหมไอ้ช่องนี้พยายามจะขยายให้มันกว้างขึ้น

แล้วคุณดูมันนิ่งแล้วนะมันน่าจะเหนื่อย
นี่ฮะคุณผู้ชมใช้เวลานานกว่าครึ่งชั่วโมงนะ
กว่าจะช่วยได้สำเร็จนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่โรงเรียนวัดล่าง
หรือบวรวิทยายนสามในพื้นที่บางประกงจังหวัดฉะเชิงเซา
ชาวบ้านเล่าว่าหมาตัวนี้มันเป็นเพศเมียนะ
อาศัยอยู่แถววัดตรงนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
เป็นหมาวัดตัวจริงเสียงจริง

ตอนเกิดเหตุชาวบ้านเขามาเห็นมันเอาหัวไปมุด
สักพักหัวมันติดเฉยออกไม่ได้

ช่วงที่เอาออกมาได้แล้วนี่ ดูไปพร้อมกันนะ

มีภาพช้าให้ดูครับคุณผู้ชมดูภาพนี้อีกทีหนึ่งครับ

เอาล่ะช่วยได้สำเร็จนะ
ทุกชีวิตมีค่าจริงขอบคุณพี่กู้ภัยด้วยครับ

ปลอดภัยแล้วนะลูกอย่าเอาหัวไปมุดอะไรนะความ